เอาทุกผู้ชมครับดูเรื่องของเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปดแปดแปดหน่อยนะฮะ
ล่าสุดคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
บอกมาเก้าแปดแปดแปดเนี่ยตายเพราะนารีพิฆาต

แต่ตำรวจเนี่ยขยายผลแล้วก็ไปยกไปยึดอะไรได้เยอะแจ้งข้อหาไปใช่ไหม

พี่น้องสี่คนของครอบครัวบอยไม้

คือมีเพจเหยื่อ วี สอง เนี่ยนะฮะ

อ่ามันโยงไปถึงนารีพิฆาตที่คุณชูวิทย์บอก
บอกนี่เป็นคลิปรถคันหนึ่งกำลังขับอยู่บนท้องถนน

มีรถที่ขับนำหน้ารถคันนี้เป็นรถตำรวจ

อ่าเปิดไซเรนวิ่งนำทางโดยตลอด
ทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองนะครับ
เพจนี้โพสต์ตั้งคำถามว่า
เซบัสเตียนลี ซึ่งเขาคือสามีชาวต่างชาติของคุณดิวอริสลา
ดาราสาวชื่อดังที่ออกมาเปิดเผยเรื่องเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปดแปดแปดเนี่ย

ทำไมไปไหนมาไหนถึงมีรถตำรวจขับนำทาง

พร้อมกับตั้งคำถามอีก
บอกสงสัยเหลือเกินว่าระหว่างที่คบหากับแฟนเก่าอะอ่า
ที่เป็นหนึ่งในบอยไม้ของครอบครัวที่ว่า

ทำไมตอนนั้นเงียบไม่ยอมออกมาเปิดเผย
หรือเปิดเผยตอนที่เลิกกันก็ได้
ทำไมต้องรอให้เวลาผ่านไปหลายปี

ทั้งๆที่รู้ว่าคนที่เคยคบกันทำเว็บพนันทำไมตอนนั้นถึงเลือกเงียบ ก็อย่างที่ทราบนะฮะเว็บพนันออนไลน์มาเก๊าแปดแปดแปดเนี่ย คุณดิวอริสราดาราสาวชื่อดัง อืม
เป็นคนโพสต์เปิดประเด็นเอาไว้เลยตอนนั้น
บอกมีน้องชายคนเล็กใช่ไหมของบอยไม้จะแต่งงาน

ถ้าตำรวจอยากปราบเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปดแปดแปดเนี่ยไปงานแต่งได้เลย
นี่นะฮะแล้วมันก็ต่อเนื่องมาเรื่อยเนี่ยนะครับ

ยังลงรูปภาพอีกหลายรูปนะครับที่ระบุว่าในภาพเนี่ยเป็น
คนที่สนิทสนมกับสามีของคุณดิว แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่า
กลุ่มคนเหล่านี้ถูกห้ามเดินทางเข้าสหรัฐมันเพราะอะไรอย่าง
หน้านี้เนี่ยนะฮะเธอก็โพสต์บอกว่าเดี๋ยวจะออกมาชี้แจงเองเกี่ยว
ครับพร้อมกับโพสต์ข้อความด้วยบอกว่าทำไมเขาถึงได้ทำไมเขา
ถึงอยู่ได้อย่างมีความสุขมาตลอด ที่ผ่านมาดิวเนี่ยหมดศรัทธาในชีวิต
และต้องอยู่อย่างหวาดกลัวจากแผลเป็นในใจของดิว ทำไมดิวถึงต้องไปหาหมอกินยา แผลในใจของดิ
เพราะนอนไม่หลับ ทุกคืน แล้วมีอาการภาวะ แค่ เพียง เพราะ ดิ วเดิน ผ่าน คนมันใหญ่มากจะพูดว่าแบบ เรา move on ไม่ได้มัน ก็ ไม่ใช่ แต่ มันเหมือน
ที่แค่ยกแขนลูบผม จนต้องเข้ารักษาพบหมอจิตแพทย์
ในเมื่อพวกเขาสามารถมีงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่จัดงานร่าเริง
ทั้งที่เงินที่ได้มาเนี่ยมาจากผลประโยชน์ที่ผิดกฎหมาย
ส่วนปมที่ตั้งคำถาม ว่าเซบาสเตียนสามีของดิวทำงานอะไร
ทำไมถึง มี รถตำรวจ นำ คุณดิวบอกว่าสามีเธอก็ เป็นนักธุรกิจนี่แหละ ครั้ง ที่มีเหตุการณ์เหล่า นั้นเกิดขึ้น แล้วดิ วโดน อะไรแบบนั้น
เดินทางมาที่ไทยนะแล้วก็ซื้อแพ็คเกจบริการของโรงแรม
ซึ่งก็มีรถตำรวจนำเขาก็ไม่รู้หรอกว่าผิดหรือไม่ผิด
เขาก็โพสต์แค่นั้นเอง ถ้าคนตั้งใจทำผิดเนี่ยจะโพสต์แบบนี้ทำไมคุณดิวบอก
นี่นะฮะวันนี้เธอเธอไลฟ์ไปยาวพอสมควร ชี้แจงหลายเรื่องหลายประเด็น
ซึ่งมัน ค่อนข้าง เป็น แผลในใจ ของดิวที่ มัน ถึง เหตุผลที่ว่าทำไมถึงตัดสินใจ เปิดโปงธุรกิจสีเทาของ สี่พี่น้องตระกูลบอใบไม้
คุณดิวที่ไลฟ์เนี่ยบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากการทราบข่าวว่าหนึ่งในสี่พี่น้องตระกูลบอยไม้
กำลังจะแต่งงานค่ะมันทำให้ภาพจำเก่าในขณะที่เธอคบหาอยู่กับเบนส์เดมอน
นี่เป็นพี่คนโตใช่ไหม ของสี่บอ ใช่ค่ะ เป็นพี่คนโตสุดเลย
บอกตอนนั้นเนี่ยตอนที่คบกันอยู่เธอถูกทำร้ายเธอถูกทารุณกรรม
สภาพจิตใจย่ำแย่ เวลาผ่านมาเธอมามีสามีมีลูกณขณะนี้เนี่ย
แต่ คนที่ทำร้ายเธออยู่ดี กลับมีความสุขจากเงินสีเทาเงินที่ไม่สุจริต
นี่เห็นไหมเธอโชว์ร่องรอยบาดแผลต่าง เลือดอาบหน้าเลยค่ะภาพที่คุณดิวโชว์อะ
มันเป็นแบบแผลในใจที่แบบโอ้โหเธอบอกเธออยากปลดล็อกให้กับตัวเอง
ที่เห็นเขากำลังจะมีความสุขเธอเธอโพสต์เลยค่ะ
เรื่องการทำเว็บพนันมาเก้าแปดแปดแปด เนี่ยบาดแผลในสมัยที่คบกับเบนซ์เดมอนนะครับ
ถูกทำร้ายร่างกายเลือดออกที่ใบหน้าที่ขาที่ลำคอก็มีรอยฟกช้ำ
ศีรษะก็มีเลือดออกเลือดไหล ต้องไปรักษาตัวโรงพยาบาลอยู่หลายวัน
เธอก็เลยออกมาเปิดโปรงเรื่องของเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปดแปดแปดของทางพี่น้องบอใบ
อันนี้คือ รูปที่ เคยโดนทำร้ายมาก่อน
ปีถึงแบบเกือบสองปี
ซึ่งดิวก็โดนคนชื่อ เบนที่อยู่ในครอบครัวเนี้ยนะคะ
ทำลายร่างกายดิวมาโดยตลอดทั้งร่างกายและทางจิตใจ
ซึ่งมันค่อนข้างเป็นแผลในใจของดิวที่มันใหญ่มาก

มันคือดิวที่โดนอย่าง เจ็บช้ำตลอดเวลา
และดิวไม่มีความกล้ามากพอในการที่ดิวจะออกมาพูด

มันก็เลยเป็นคำตอบที่ว่าในช่วงเวลาที่เธอคบหาอยู่กับเบนส์เดมอนเนี่ย ลูกพี่
บางทีทำไมไม่ไปกองถ่ายไม่ไปรับงานแสดงอะไรที่นัดกันไว้
ค่ะเพราะบางทีเขาไม่ให้ออกจากบ้านไม่ให้ไปไหน
คือถ้าฟังจากที่พี่ หนุ่มเล่าใน ข่าวใส่ไข่ ก็คือวิธีการคือต่อยให้หน้าเป็น แผล อะค่ะ หนึ่งปี ถึง บ้าน อะไรที่ดิวควรที่จะต้องพูด ให้มันตรงประเ
เพื่อจะได้ออกไปทำงานไม่ได้ ค่ะ ใช่ไหมคุณหนุ่มกัญชัยเล่าให้ฟัง
บางทีเอามาม่าร้อนราดราดหัวราดหัวอย่างนี้
แล้วดูแผลแบบ นั่นที่คางเหรอคะรูปขวาบนอะนั่นนั่นแตกใช่ไหม
แถวอันนี้นี่ฮะ โหนี่แผลเย็บนะคะนั่นน่ะ
คือบางทีคนในวงการก็เอ๊ะทำไมดิวเป็นอะไรทำไมไม่มารับงาน
ทำไมอยู่ดีหายไปเพราะเธอบอกตอนนั้นเธอโดนอย่างนี้
แล้วโอ้โหนี่สิกลางหน้าผากอย่างนี้
แล้วพอเธอหลุดพ้นมาได้เธอต้องบอกเธอต้องไปหาจิตแพทย์ต้องไปรักษาตัว

จนมาเจอสามีมีลูกก็คือคุณเซบัสเซียนสามี

แต่มันยังมีมีรอยร้าวมีภาพจำมีหลุมดำอยู่ในจิตใจ
พอเห็นครอบครัวนี้จะแต่งงาน

เพราะว่าเธอบอกมีคนหนึ่งเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ที่เธอถูกกระทำแต่บอก

ว่าอ้าว ถ้าตำรวจจะปราบปรามเว็บพนันออนไลน์มาเก๊าแปดแปด แปดเนี่ย รูปที่ คือมัน เป็นอะไร มาก่อน

แล้วสุดท้ายก็ไปกันหมดเลยใช่ไหมสี่คน

คนโตเบนส์เดมอนตอนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาไปแล้ว
คุณบิวคุณดิวนะครับยังโชว์แชทข้อความนะครับ
เป็นบุคคลใกล้ชิดกับเบนส์เดมอนที่ติดต่อดิวมา

บอกว่าทางเบนส์เนี่ยเขาถามมาว่าต้องทำยังไง
เรื่องพวกนี้ถึงจะจบที่ออกมาเปิดเผยต่างนานาเนี่ย
ให้ไปขอโทษไหมหรือจะให้ใครทำอะไรก็บอกมาได้ไหม
นี่ฮะ สุดท้ายคุณดิวบอก เธอมีแผลในใจ
แล้วเธอก็มีคำถามว่าเนี่ยพวกนั้นเนี่ยเทาขนาดเนี้ย
ทำไมถึงกล้าอวดกล้าทำหลายอย่างเหลือเกิน
เดี๋ยวลองฟังคุณดิวนะฮะที่พูดเพิ่มเติมนะฮะ
ดิวมียันแชทข้อความที่คนจากฝั่งนั้นนะคะ

ถ้าดิวอยากให้พวกนั้นทำอะไรก็บอกแล้วกัน
ถ้าดิวต้องการ ดิวก็บอกเขา
ซึ่งสิ่งที่ดิวตอบไปมันคือความเจ็บปวดที่ดิวเคยมีทั้งหมด

ส่วนในเรื่องที่เพจตั้งคำถามว่าเอ๊ะสามีเธอทำอะไร

ค่ะใช่ค่ะ บอกเขาก็เป็นเชฟแล้วก็ทำร้านอาหาร อยู่หลายที่ ถ้าดิวอยากให้พวก นั้นท
หลายประเทศทำอสังหาริมทรัพย์
ไปไหนมาไหนก็ซื้อแพ็คเกจโรงแรม
ไอ้คลิปที่เปิดเผยว่ามีรถตำรวจนำเนี่ย
สองที่เป็นต่างประเทศไม่ขอเปิดเผยข้อมูลกันแล้วกัน
เดี๋ยวจะไปพาดพิงเขา แต่คลิปเนี่ยที่เมืองไทย ค่ะ
ซึ่งสามีเธอซื้อแพ็คเกจโรงแรม
ซึ่งเขาก็ไม่รู้หรอกว่าตอนที่รับส่งกันหรือพาไปไหนมาไหนเนี่ย
แพ็คเกจมันจะมีรถแบบนี้
เขาก็ถ่ายภาพแล้วก็โพสต์ในไอจี
คือถ้าเป็นคนที่แบบโอ้โหมีอิทธิพลมีสีเทา
วิ่งเต้นอะไรต่างนานาจะกล้าโพสต์แบบนี้เหรอ
คุณดิวก็เลยตั้งคำถามนะครับ
คุณไผลลิกนะครับนี่ก็เป็นอดีต
พี่ชายเพื่อนชายคนสนิทของคุณดิวนะฮะ
ที่มีบาดแผลเลือดอาบที่ใบหน้าร่องรอยฟกช้ำที่ลำคอ
พร้อมกับข้อความบอกว่าถ้าผู้หญิงคนหนึ่งโดนทำขนาดนี้
และออกมาเพื่อปกป้องตัวเองและทำเพื่อประเทศ
ในการออกมาให้ข้อมูลเครือข่ายการพนันใหญ่ เราก็ควรออกมาปกป้องเขาหรือไม่
หรือเราควรมาตั้งคำถามมากมายว่าเพราะอะไร แถมเมื่อวานยังมีคนที่ไม่รู้เป็นใคร
ไปป่วนร้านเขาอีก ผมในฐานะพี่ชาย คงจะต้อง support หรือไม่ครับ
ส่วนผู้กองไบร์ทนี่เป็นหนึ่งในน้องชายที่เป็นตำรวจที่คุณดิวก็ถามถึงใช่ไหม
ก็ล่าสุดเนี่ยคือโดนเรียกไปสอบในฐานะพยานแล้วก็มีการยื่นหนังสือลาออกจากราชการตำรวจแล้ว
บอกว่าอยากจะขอไปดูแลพ่อที่แก่ชรา แต่เขาบอกเขาไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่อะไรเว็บอะไรนั้นเลย
เขาไม่รู้เรื่องเลย แต่เบนส์เซมอนถูกแจ้งข้อหาคนเดียว ไม่เกี่ยวค่ะ
เบ้นบอกส่งทนายมาบอกว่าจะขอนัดพบตำรวจเพื่อเข้าพบมอบตัวพรุ่งนี้ เดี๋ยวรอดู